เอารถไปเจิมกับหลวงพ่อท่านนี้ เอารถไปเจิม อ๋อเหรอ
เจิมยังไงให้เข้ากับกระแสไม้ด่าง
คุณผู้ชมไม้กระแสไม้ด่างกำลังมาแรง
เอารถป้ายแดงไปเจิมด่างทั้งคันแบบนี้ค่ะ
ด่างตรงไหนเอาปากกามาวง

อันนี้เป็นการเจิมรถของหลวงพ่อ

ที่ที่เป็นขาวนี่มันคือคืออะไร

คือแป้งแป้งที่เขามาเจิมไง

เจ้าของรถเขาก็คิดแบบพี่สองคนคิดนั่นแหละค่ะ
แต่ปรากฏว่าเฮ้ยไม่ใช่ฉีกกฎนะคะ
เจิมด่างทั้งคันแบบนี้เจ้าของรถนี่คือ
ไม่พูดมากเจ็บคอไม่ใช่เจ็บคอค่ะอึ้ง
ก็เลยไม่รู้จะพูดอะไรนะคะ

เพราะอย่างที่บอกไปค่ะมันโดนพรม
แล้วเบาะเนี่ยด่างอย่างที่พี่เบิร์ตตั้งข้อสังเกต

คำตอบคือใช่มันคือเบาะผ้าค่ะ

บอกว่าเฮ้ยหลวงพ่อท่านทันสมัยนะอิงกระแสไม้ด่าง
รถคันนี้จะมีมูลค่าเหมือนไม้ด่าง

เม้นบอกว่าเคยเจอแบบนี้
แป้งไอ้ที่เป็นดวงอะนะ
เขาเจอแค่ดวงเดียวติดรถไปถึงเจ็ดปีล่าง

ต้องร้องเพลงของพี่พี่อะไรนะคะ

ฟังพี่ต้นร้องเมื่อวันก่อนค่ะ

กลับไปถามกับหลวงพ่อนะคะว่าเอ๊ะหลวงพ่อ
เจิมให้แบบนี้เนี่ยจะล้างออกไหมครับ
หลวงพ่อก็ตอบมาให้สบายใจพี่ฟังคำตอบนะสบายใจไหมหลวงพ่อ
ก็ไปคาแคร์โยมหรือให้อัตมาขัดให้

เบาะผ้ามันไม่ออกใช่ไหมพี่เบิร์ต